กรรมของแก๊งใบกล้วยนะครับถูกพูดถึงอย่างมาก

สมาชิกหลักร้อยจนถึงประมาณ สามร้อย โดยประมาณ
ชอบปิดถนนบริเวณบางนาตราดเพื่อที่จะแข่งความเร็วกัน
แล้วก็ก่อเหตุรุนแรงแบบนี้หลังจากเกิดเหตุนะครับ
ข้อมูลต่างถูกลบทิ้งไปที่ใช้เป็นหลักฐานเอกสารต่าง

ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีพฤติกรรม
การใช้ความรุนแรงของกลุ่มหรือว่าแก๊งใบกล้วยนี้นะครับ
เช่นเดียวกันกับสื่อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐยักษ์ใหญ่ครับ
วันนี้พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งนะครับบอกว่า
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้ก็สะท้อนอะไรได้หลายอย่างนะครับ

หนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งไทยรัฐฉบับประจำวันนี้พาดหัวข่าวนะครับ
ข้อความคือร้อยคนรุมฆ่าโหดยำใหญ่ใส่โจต่างถิ่น
เหยื่อหอบหืดล้มฟุบเจอตีแทงน่วมขาที่ครับ
ก็อธิบายถึงเหตุการณ์นะครับแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมนั้นพอจะ
เห็นพฤติกรรมของวัยรุ่นสองกลุ่มที่ไปมีเรื่องกันระหว่างเล่นน้ำสัตว
น้ำสงกรานต์ในวันไหลที่ชายหาดบางแสนชลบุรีครับ
ฝั่งหนึ่งหนีไม่ทันครับสุดท้ายก็ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
อย่างกว้างขวางในสังคมออนไลน์ครับ

และเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมไทย
พร้อมกับขอให้ตำรวจน้ำจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ
นี่คือสิ่งที่โลกออนไลน์เขาวิพากษ์วิจารณ์

ใบกล้วยคลับไทยแลนด์ครับอ้างว่า
กลุ่มของตนเองเนี่ยถูกกลุ่มผู้ตายยิงใส่ก่อน
พร้อมท้าให้ตำรวจนั้นเปิดกล้องวงจรปิด

เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องที่ว่ามีการรุมทำร้ายผู้ตายเป็นร้อยๆคนนั้น
กลุ่มใบกล้วยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
นี่ก็เป็นคำชี้แจงออกมาจากทางแก๊งหรือว่ากลุ่มใบกล้วยนะครับ

ทางกลุ่มใบกล้วยก็โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อวานนี้
คนในกลุ่มไปรวมตัวกันที่สถานีตำรวจภูทรบางปะกง

และยอมรับว่ามีคนในกลุ่มทำร้ายผู้เสียชีวิตจริง
แต่ไม่ถึงร้อยคนตามที่ถูกเสนอข่าวก่อนหน้านี้
พร้อมอ้างว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
ถ้าอีกกลุ่มไม่ยิงและปาขวดใส่ตลอดทางจนถึงจุดเกิดเหตุครับ
หลังจากกลุ่มใบกล้วยนั้นโพสต์ข้อความดังกล่าวแล้วนะครับ
ในโลกออนไลน์ชาวอินเตอร์เน็ตบางส่วน
ก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าชื่นชมที่ออกมา

และยอมรับในสิ่งที่คนในกลุ่มทำลงไป
หลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ